วันนี้เป็นวันเกิดของคุณมดดำคชาพา
To you สวัสดีค่ะพี่มดดำ

อย่าเพิ่งแอปสิ

ถือออกมานี่ไม่ได้เซอร์ไพรส์เขาเลยนะถือออกมาแบบ
มึงถือแบบมันไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยจีน่าเอ้ย

Happy Birthday นะครับคุณมดดำครับมีความสุขมากๆนะครับ
มาเร็วมาสิให้พี่หนุ่มมอบอย่างนี้

อ่าโอเคให้ birthday นะครับคุณมดดำครับ โอ้
นี่นะฮะมีความสุขมากนะครับ

ปลอมนะ เหรอแล้วที่เธอถ่ายแชมพูนี่มันแค่

โอเค ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ

ขอให้ความสุขกลับไปหาคนดูร้อยเท่าพันเท่า